ช่วงนี้ใครทำดีเขาก็ต้องถ่ายรูป
แล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียต่าง
แต่ว่ามีตำรวจค่ะอยู่แถวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ขอถ่ายรูปกับนักศึกษาขออภัยใช้คำว่านิสิตนะคะ
ขอถ่ายรูปกับนิสิตหลังจากนั้นให้นิสิตโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
แคปชั่นให้ด้วยทำไมถึงต้องทำแบบนี้
เขามีที่มาที่ไปเอาเล่าแบบนี้ก่อนนะคะ
นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน

ข้อความระบุแบบนี้คือพูดถึงที่มาที่ไปก่อนเลย
ช่วงนี้มเกษตรมีฉกชิงวิ่งราว สามสี่ รายละยังจับไม่ได้
วันนี้เจอตำรวจมีตำรวจมาตั้งด่านถามว่ามาทำอะไร
มาขอถ่ายรูปกับนิสิตแล้วให้เด็กโพสต์ลงในเฟซบุ๊คว่า
สบายใจจังมีพี่ตำรวจมาดูแลให้
ตำรวจคิดแคปชั่นให้ อ่าคิดแคปชั่นให้ติดว้าว
แล้วก็คือบังคับด้วยว่าในแคปชั่นต้องมีคำว่า
มกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ปลอดภัยสบายใจไม่ต้องกลัวเพราะมีตำรวจ

เด็กนิสิตมเกษตรเขามีการโพสต์ในโซเชียลเยอะมากว่า
มันมีชายต้องสงสัยขี่รถวนแล้วไปขโมยของ
ไปตามไปจี้ไปป้นเขานี่แหละ
เขารู้สึกไม่สบายใจเรื่องนี้นะคะ
ทางมหาวิทยาลัยก็เลยบอกให้ตำรวจมาดูแล
พอตำรวจมาดูแลถามว่ามาไหมไม่ได้ผิด

แต่พอมาดูแลแล้วมาขอถ่ายรูปกับนิสิต
และให้นิสิตโพสต์ชื่นชม

ต้องส่งลิงก์ให้ตำรวจด้วยนะนี่คือขั้นตอนนะ
ลิงก์ให้ตำรวจด้วยเพราะเขาบอกว่าต้องเอาไปรายงานให้นายนะ
แบบว่าอันนี้เป็นคำอธิบายของน้องนะ
แบบว่ายืนดูรอจนกว่าจะพิมพ์เสร็จกดโพสต์ส่งลิงก์เลยจ้า
คือแบบอะไรมีบังคับให้ฉันสบายใจก็คือแคปชั่นเขาบอกว่า
สบายใจไม่ต้องกลัวใช่ไหมบังคับให้สบายใจ
เพราะมีตำรวจมาขอถ่ายรูปด้วยว้าวติดว้าวอีกสักรอบนะ
มาขอถ่ายรูปถ่ายถ่ายแล้วก็ไป
เคยมีคนถามว่าถ่ายทำไมเยอะแยะถ่ายไปส่งนายว่ามาทำหน้าที่แล้ว
เคยไปเดินขบวนก็ใช้เด็กถือป้ายถ่ายรูปเสร็จก็เก็บป้ายกลับหายหมด

นอกจากจะช่วยคุณตำรวจเอาการบ้านไปส่งนายแล้ว
ยังบอกเล่าความจริงได้อีกด้วยนะคะจากนั้นไม่นานทวิตเตอร์นะคะ
ขององค์การบริหารองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ทวิตตอบข้อความว่าได้ประสานให้อาจารย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รับทราบพฤติกรรมของตำรวจแล้วและจะเร่งให้เกิดการแก้ไขโดยเร็ว
เป็นห่วงเพื่อนและจะพยายามช่วยอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเท่าที่จะทำได้
อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณตำรวจก่อนนะคะขอบคุณคุณตำรวจที่
หลังจากอ่าหลังจากที่แจ้ง เรื่อง
ชายต้องสงสัยในมหาวิทยาลัยแล้ว แต่จริงๆผมว่าตำรวจตำรวจถ่ายเองโพสต์เองก็ได้นะ
ว่าวันนี้ลงพื้นที่ไปแล้วตรวจสอบแล้วเวลานี้สถานการณ์เป็นยังไงปลอดภัยดี
อะไรอย่างนี้ทำไมต้องไปบังคับให้เด็กเข้าไปโพสต์เองมันก็แปลกอยู่
โพสต์เองเลย ว้าว ว้าวหน่อยสิ ชอบจังเลยติดว้าวด้วยนะคะ